ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่าน

เหมือนเป็นความฝัน
ลืมแล้วความหลัง
รักที่เคยจาบัน
เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน
ไม่มีวันช้ำอีกแล้

ประมาณถ้าได้เนี่ยตกคำละห้าพัน

มีมูลค่าถึงคำละห้าพันคำละห้าพัน ดีนะป่า
พูดตอนร้องเสร็จแล้วเนอะ ไม่งั้นแล้วก็
ปกติก็กดดันอยู่แล้ว
ก็ป๊าบอกคำละห้าพัน

ช้ำใจเนี่ยหมื่นนึงแล้วอะ โอ้โหพี่พัชรี
ชั่วโมงนึงนวดได้สามร้อยนี่เปล่งออกมาคำเดียวอะ
คำละ ห้า พัน ห้า พันห้าพันจนนะ คุณป๋าดีนะบอกทีหลังห้าพัน

เอาละครับ มาถึงเพลงที่เก้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าห้าแสนบาท
คุณพัชรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ดีใจจังเลย

ทำได้แล้ว ทำได้
พี่พัชรีร้องได้ ในเพลงที่เก้ารับแล้วห้าแสน ครับ

ได้ชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องมีหนี้อะ

ดีใจมากเลยจะไม่มีหนี้แล้วอะ

รายการร้องได้ให้ล้านทำให้ด้วย
ให้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้

ผู้หนีช้ำจากจินตราภูลลาภนะครับ

คุณพัชรีทำได้สมบูรณ์แบบมาก

ตอน นี้ คุณ พัชรี ขอเวลานอกไปอ้วก จริงนะ ดูดูฝากทีมงานดูให้ด้วยฮะ

เพราะเพลงนี้มีมูลค่าถึงห้าแสน
เลยทำให้คุณ พัชรีเครียดมากดูด้วยนะคะ
ตอนนี้เธอไปอาเจียนครับ

ได้แล้ว
ดิวเซอร์ของรายการเราเข้าไปดูแล
ถามไถ่ว่าไหวไหม

ตอนนี้คนดูในห้องส่งและพิธีกรก็กดดันไปไม่น้อยกว่าเธอ
ตัดสินใจสู้ต่อครับเธอเดินกลับขึ้นมาแล้วครับ ดีใจ ครับเมื่อกี้เป็นเป็นอะไรบ้างครับคุณพัชรี ลมตี ลมตี มีอาการแบบนี้ ถือว่าเป็นอาการของคนที่ประสบความสำเร็จพี่พัชรี

พัชรีผู้เกิดใหม่
พัชรีผู้หมดหนี้
ตอนนี้เธอพร้อมแล้วครับมาสู้เพื่อลุ้นหนึ่งล้านกันต่อเลยครับ
ตอนนี้คุณพัชรีมีห้าแสนบาท
เพลงต่อไปนะครับอีกเพลงเดียวเป็นเพลงสุดท้าย ของนักสู้ชีวิตทุกคน
ถ้าทุกท่านพร้อมนะครับเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับเพลงที่มีมูลค่า หนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าพร้อมเพลงที่สิบ มาเลยครับ

เป็นไงครับเพลงนี้เป็นเพลงเร็ว

ก็ได้แต่แบบไม่ใช่เหมือนร้องได้ให้ล้านอะ

เพลงก็เห็นคุณพัชรีบอกไม่ได้ร้องมานาน

ก็จบกันไปเลิกกันไป

ล้านหนึ่งนะพี่พัชรีเพลงนี้ค่ะ

อยากให้กำลังใจแม่ไหม

จะให้พี่ไปหาลูกก่อน

ไม่ได้ว่าได้กันมาง่ายนะ
ไปค่ะ อะ สู้ ไม่สู้ สู้ ไม่สู้ สู้ ไม่สู้ สู้ ไม่สู้ มีวัดมีวัด สู้ไหมลูก ฮะ โอ้สู้เลยบ่ ตานที่แม่สู้เลยบ่ ถามแม่ว่าแม่สู้ไหวบ่ สู้ สู้ จ้ะ บ่ว่า
สู้ไหมลูก

นี่คือการบิ้วนะ บิ้วจากตานนะ ตอนนี้กำลังใจน่ะดีมากเลย
กำลังใจตอนนี้ดีมากจริงตอนนี้หัวใจฟู
หัวใจเราฟูได้แต่เราต้องไม่ประมาท
เราต้องชัวร์จริงถ้า
พี่ผิดพลาดนะไม่ได้กลับไปอยู่กับลูกนะ
ยังไงก็ต้องทำงานนะคิดให้ดีนะแต่ถ้าร้องได้มันก็โอเค
เพราะฉะนั้นพี่ต้องคิดให้ดีตรึกตรองให้รอบครอบ
พร้อมนะครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
แข่งขันของเรานักสู้ชีวิตตอนนี้นะครับมีอยู่แล้วห้าแสนบาท
เพราะร้องมาได้แล้วเก้าเพลง และ นี่คือเพลงที่สิบ
มีมูลค่าหนึ่งล้านบาท คุณพัชรีครับ
คุณจะสู้ หรือคุณจะหยุด
คุณจะสู้
หรือคุณจะหยุด
สู้สู้
สู้

คุณตอบว่าสู้
สู้ เอาสู้ อยากได้โอกาสดีๆแบบนี้กลัวไม่มีอีกอยากทำให้ดีที่สุ
รับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ

ก่อนจะร้องเป๊กรู้ว่าพี่คงไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว
แต่ว่ามีของอยากจะให้
เป็นของที่ไม่มีมูลค่าทางเงินทองหรือทรัพย์สิน
แต่เป็นของที่มีมูลค่าทางความรู้สึก

ขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณ
ขอให้พี่โชคดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเคยมีมาค่ะ

ขอบคุณแรงใจ ค่ะ
เช่นกันนะคุณวัชรีโชคดีนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งล้านบาท
สมาธิพร้อม
เพลง พร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สิบ
เพลง มาครับ

ปีถ้าคุณพี่รวย
จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวย
กราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย
ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วย
หนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมแล้วให้ไอ้หนุ่มงงงวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เรเกินไปพี่คงถูกหวย
ถ้าเมื่อไรไปดู นะพ่อชกตรูให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้า และไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย